น้ำพริกที่อยู่คู่กับคนไทยมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะครับ

จากคนที่สร้างธุรกิจ

กลายเป็นอดีตเจ้าของแล้วนะครับ

แล้ววันนี้อดีตเจ้าของน้ำพริกแม่ประนอมนั้น

ถูกลูกสาวคนโตและลูกเขยนั้น
ร่วมกันปลอมแปลงเอกสาร
แล้วก็ฮุบกิจการไปไว้ในครอบครอง
รวมทั้งไล่ตัวเองออกจากบ้านนะครับ

ความขัดแย้งทางธุรกิจภายในครอบครัวน้ำพริกเผา
ตราแม่ประนอมนั้นเปิดเผยออกมา
เมื่อนางประนอมแดงสุภา

ก่อตั้งธุรกิจน้ำพริกเผาแม่ประนอม
เดินทางมายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
ศูนย์บริการประชาชนธรรมเนียบรัฐบาล
โดยอ้างว่าถูกบุตรสาวคนโตฮุบกิจการ
ที่ผ่านมานั้นลูกสาวคนโตครับ
ก็เป็นที่ไว้วางใจของคนในครอบครัว
จึงให้ดูแลกิจการให้บริหารธุรกิจแทนครอบครัว
โดยให้ทำคนเดียวมาโดยตลอดนะครับ

ลูกสาวเนี่ยฮุบกิจการโดยปลอมหนังสือ
มอบอำนาจจากนายสิริชัยแดงสุภา

โดยโอนที่ดินกองมรดกมาเป็นของตัวเอง

ก็ร่วมกันฮุบกิจการน้ำพริกเผาแม่ประนอมไป

โดยเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นของบริษัท

ตัดนายสิริชัย
รวมทั้งตัวของแม่ประนอมเอง
แล้วก็ลูกคนอื่นออกจากรายชื่อผู้ถือหุ้น

แล้วก็ใส่ชื่อของตัวเองใส่ชื่อบุตรเขยเข้าไป

ที่ผ่านมาก็ฟ้องร้องต่อสารให้ดำเนินคดี
และให้ทั้งสองนั้นคืนทรัพย์สินกลับมา

และร่วมมือกับบุคคลต่าง
เข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมนะครับ

ก็จะเกิดผลเสียแก่บรรทัศน์
จริยธรรมและศิลธรรมของสังคม
ดังนั้นตัดสินใจครับมาร้องเรียน

เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กลับคืนมา

เป็นลูกสาวคนเล็กของแม่ประนอม

บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้า

ตอนนี้กำลังเป็นคดีความฟ้องร้อง

คุณแม่ก็ถูกทำร้ายจิตใจแล้วก็ถูกกดดัน
รูปแบบต่างจนท้ายที่สุด
ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านนะครับ

ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งครับมาดูฝั่งของลูกสาวคนโต

บอกว่าคดีความยังคงอยู่ในระหว่างการดำเนินการ
แต่ว่าทนายส่วนตัวของลูกสาวคนโตครับ

เป็นทนายของนางสิริพรแดงสุภานะครับ
บอกว่าเรื่องนี้มีการฟ้องร้องกันมานานกว่า หก เดือนแล้ว ระหว่างนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบพยานในชั้นศาลขณะนี้ไม่อยากให้ข้อมูลอะไรมาก พร้อมกับปฏิเสธนะครับว่าตัว
ลูกสาวคนโตแล้วก็ลูกเขยเนี่ยไม่ได้ขับไล่นางประนอมออกจากบ้านตามที่เป็น
ข่าว แต่ว่านางประนอมนั้นออกจากบ้านไปเอง หลังจากนั้นก็
ไปฟ้องร้องต่อศาลแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ติดตามกันต่อ
เพราะว่าแม่ประนอมเนี่ยจะมีการจัดแถลงข่าวพร้อมกับ
หลักฐานเอกสารต่างๆในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงที่
พุทธมณฑลสายสามนะครับ